เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะแล้วก็ความผูกพันค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะคุณแม่ของพี่ท็อปพี่ไทย

ดิฉันก็สัมภาษณ์ตลอดนะคะถามว่าพี่

ก็คือแม้ตอนนี้นะคะแม่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วค่ะ

แล้วก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ท็อปพี่ไทยก็ยังไม่เคยฝันเห็นแม่เลยสักครั้ง
ที่อยากให้แม่มาหาใจแทบขาดแล้วคุณผู้ชม
กระทั่งล่าสุดเลยพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะให้สัมภาษณ์ค่ะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้เองแจ๊คพี่ฝันถึงแม่
แม่มานั่งโซฟาตัวโปรดนี่แหละค่ะ

ในความฝันดีใจมากดีใจจนน้ำตาไหลค่ะ

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ โอ้เมื่อคืนนี้เองฮะเมื่อคืนนี้ให้ตายเลยให้ตายจับเลย ฝันแบบ ก่อนหัวรุ่งด้วยแม่นั่งอยู่ที่โซฟานั่งแบบ เอ่อบรรยากาศแบบครึ้มๆมากเลยนะเอ๊ะทำไมแม่เศร้าจัง เอ่อก้มหน้าคือรู้ว่าคือแม่
พอมามองมองมองมองมองอะไรอ้าวเฮ้ย แม่มานั่งตรงนี้นี่แม่เนี่ยนั่นใครอะก็คือบางครั้งไงอ้าวนี่แม่เนี่ยและนั่นใครที่นั่งอยู่ตรงโซฟานี่แม่
มาสองงวดแล้วครับผม ซื้อแปดห้าออกเจ็ดห้าออกห้าเจ็ดซื้อแปดห้าก็ออกอะไรอีกห้าเจ็ดอีกโอ้ ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะป๊า
เป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมปาร์ตพัดมาสั้นมาสั้นตัวเอง

คุณแม่เกิดปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ

แปดสิบห้า แต่ก็ด้วยความรักความคิดถึงนะคะพี่

ใช่นะผูกพันจริงค่ะ